ติดตามต่อกับประเด็นการเมืองนะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ
ยังไม่ชัดเจนว่าจะจัดตั้งคั่วไหนกับคั่วไหนยังไงจะตั้งรัฐบาลกันนะคะ
แต่ทางด้านของรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐยังแสดงความมั่นใจว่าพรรคนั้นจะสามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้
แม้จะมีข่าวเรื่องของขั้วที่สามเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเกมทางการเมืองมากกว่านะคะ
นายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการจัดตั้งรัฐบาลขั้วที่สาม
ว่ามันเป็นไปได้ยากค่ะและเป็นเพียงเกมของบางพักการเมืองเท่านั้น
มั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ ยังคงเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้โดยไม่มีพลิกขั้ว
และพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะได้รับการสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลทางพรรคจะรอความชัดเจนของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย
ซึ่งเชื่อว่าจะได้ข้อสรุปก่อนการเปิดประชุมสภาค่ะ
ส่วนทางด้านนายวราวุฒิศิลปะอาชาประธานกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย
รวมทั้งสสบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา
ย้ำว่ายังไม่มีพักการเมืองติดต่อให้เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล
รวมถึงนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่ประกาศจะเดินสายประสานพักต่าง
ยืนยันค่ะว่าตามหลักแล้วต้องพูดคุยกับพักใหญ่ก่อน
ตอนนี้พักภูมิใจไทยกับพักประชาธิปัตย์
ยังไม่ประกาศจะร่วมงานกับฝ่ายใด

ส่วนที่นายธนทรประกาศพร้อมเป็นนายก
ตัวเองมองว่าก็มีสิทธิ์ชอบทำที่จะทำได้นะคะ

วันนี้มีความเคลื่อนไหวของนายจุลินลักษณะวิสิทธิ
ก็โพสต์ภาพทีมงานในทวิตเตอร์ส่วนตัว
ข้อความระบุว่าจุรินทร์อเวนเจอร์นะคะ มีการนั่งหารือกันที่ห้องทำงานที่พักนะคะ
โดยมีนายสันเสริญสมรภา นายปรินพนิชพัก และก็คนอื่นๆที่ทยอยเดินทางกันมา
แต่ไม่มีการระบุถึงความคืบหน้าจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
อเวนเจอร์ต้องระบุด้วยนะว่าภาคไหน
คือมันมีชื่อภาคแต่ละภาคนะ ค่ะ
ยังไงเอ็นเกมหรือยัง ไม่รู้นะ
โดยพรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่ภายใต้การนำของนายจุรินทร์
ก็มีการแสดงความเห็นจากนายอุเทนชาติพินโยอดีตหัวหน้าพักคนไทย

บอกว่านายจุรินต้องตัดสินใจไม่ร่วมเป็นจิ๊กซอในการสืบทอดอำนาจ
และนำจุดแข็งในฐานะฝ่ายตรวจสอบกลับมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุด
พร้อมวางตัวเป็นกลางไม่สนับสนุนฝ่ายใดในสภา
รวมทั้งงดออกเสียงโหวตพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ให้เป็นเสียงจาก สองร้อยห้าสิบ สวเท่านั้นด้วยค่ะ
ดูโพลกันหน่อยสวนดุสิตโพมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน

พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของหัวหน้าพรรคคนใหม่
จะเข้าร่วมเป็นรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐหรือไม่
พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละห้าสิบแปดจุดศูนย์ห้านี่แหละค่ะ
คิดว่าจะเข้าร่วมเพราะไม่เข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทย
เป็นรัฐบาลย่อมดีกว่าเป็นฝ่ายค้าน
ส่วนร้อยละสี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้าคิดว่าไม่เข้าร่วม
เพราะเป็นพักเก่าแก่ยึดมั่นประชาธิปไตย

และเคยประกาศว่าจะไม่ร่วมสืบทอดอำนาจคอสชนะคะ